ส่วนวันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หลายคนเลือกที่จะทำสิ่งแรกของวันของปีก็คือการไปทำบุญตักบาตร
เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับปีหมูทองนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันเลยค่ะ ครับ
กับคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ เชิญค่ะ
ขณะนี้นะคะพิธีทำบุญตักบาทเสร็จสิ้นไปแล้วค่ะ
หลายคนอิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะและจนถึงขณะนี้นะคะ
ก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาที่นี่อย่างต่อเนื่องนะคะยิ่งสายก็ยิ่งคึกคักค่ะ
บรรยากาศที่วัดอรุณราชวรารามนะคะเต็มไปด้วยประชาชนที่เดินทางมาด้วยความตั้งใจ
ที่จะมาไหว้พระทำบุญตักบาทเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิต
ต้อนรับวันเริ่มต้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ หลายครอบครัวนะคะ
ตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อมาไหว้พระขอพรให้มีความชีวิตนะคะ
มีความร่มเย็นเป็นสุขก่อนที่จะจับจองพื้นที่บริเวณโดยรอบพระปรางภายในวัดค่ะ
เพื่อตักบาทข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จากวัดอรุณราชวราราม
รวมถึงกรรมการมหาเถรสมาคมจากพม่า ยี่สิบแปด รูปค่ะ ที่มาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่ท้องสนามหลวง
ส่งท้ายปีเมื่อวานนี้นะคะก็มาร่วมบิณฑบาตด้วยและให้ศีลให้พรแก่ผู้ที่มาร่วมทำบุญวันนี้ค่ะ
หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าทุกปีของวันเริ่มต้นปีใหม่ก็เลือกที่จะเข้าวัดทำบุญค่ะ
เพราะเป็นการทำบุญช่วงปีใหม่ถือว่าเป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตเพื่อจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ
บางคนมาที่นี่ต่อเนื่องนะคะหลังจากร่วมสวดมนต์ข้ามปีเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเช่นกันค่ะ
ถือว่าวันที่หนึ่งของปีเปลี่ยนพศเราก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นวันดีของของปีนะคะเริ่มของปี
แต่ถามว่าวันดีก็มีทุกวันแต่เราก็ด้วยใจแล้วหนึ่งเป็นวันหยุดด้วยเราก็เลยเริ่มเริ่มเป็นวันที่ต้นของปีของพศ
เปลี่ยนพุทธศักราชเราก็เลยคิดว่าวันนี้ก็เหมาะค่ะ
ต้นปีใหม่เราก็จะมาทำเป็น บุญใส่บาทหรือจะว่ามาไหว้พระไงเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและตัวเอง
จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะที่นี่นะคะเปิดให้ทำบุญไหว้พระขอพรได้ตลอดทั้งวัน
วัดอรุณราชวรารามนะคะนับเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองค่ะและเป็นหนึ่งในสิบวัดที่สืบสิริสวัสดิ์สิบรัชกาลที่เกี่ยวเนื่องกับพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีในกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาเชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมกิจกรรมทำบุญร่วมกันค่ะ
ค่ะนอกจากชาวไทยนะคะยังมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะเดินทางมาที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะเพราะนอกจากจะมาไหว้พระทำบุญแล้วนะคะยังมาเยี่ยมชมพระปรางที่นี่ที่มีความวิจิตรงดงามนะคะแล้วก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกด้วยค่ะ
จริยาสิริสารพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากวัดอรุณราชวรารามค่ะ